มีคนคลั่งอีกแล้วนะครับที่ศรีสะเกดนะฮะเป็นลูกเลี้ยงนะอยู่กับพ่อเลี้ยง
คือแม่ของเขาเนี่ยเสียชีวิตไปนานแล้วแต่พ่อเลี้ยงก็รักดูแลเขามายี่สิบปีได้นะครับ
เขามีอาการทางจิตประสาทแล้วขาดยา สุดท้ายเนี่ยคลั่งนะฮะ
คือใช้มีดเนี่ยแทงพ่อเลี้ยงเนี่ยจนเสียชีวิตตำรวจไปควบคุมตัวต้องใช้ทั้งปืนไฟฟ้าแล้วก็ใช้เหล็กง่ามนะครับ
นี่คือเหตุการณ์ที่ตำรวจสพกันทรลักษณ์นะครับใช้ปืนไฟฟ้านี่ปั้งไว้เนี่ย
ยิงใส่นายเฉลิมอายุสี่สิบห้าปี ที่คลุมคลั่งอยู่ที่บ้าน
แล้วไม้งามนี่ฮะนี่ เอาไปควบคุมตัวนะครับ
เฉลิมนี่ก่อเหตุใช้มีดแทงพ่อเลี้ยงตัวเองเสียชีวิตนะครับ
นี่ตอนที่ก่อเหตุไปแล้วนะฮะนี่ก็ต้องไปเอามีดออกมานะครับ
บ้านพักในพื้นที่หมู่บ้านนากันตมหมู่สิบสองตะบนสังเม็ก
อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกด เป็นบ้านสองชั้นนะฮะ
ที่ห้องโถงชั้นล่างของบ้านเนี่ย มีนายโสมหงคำอายุหกสิบหกปี
พ่อเลี้ยงของคนก่อเหตุนอนเสียชีวิตอยู่ที่ห้องโถงนะครับ
ในสภาพศีรษะถูกทุบจนเลือดเนี่ยแบบไหลเต็มไปหมด
แล้วก็มีบาดแผลถูกแทงเข้าคอนะฮะแทงคอด้านซ้ายนะทะลุออกไปเลยนะครับ
แล้วก็ที่ใต้ราวนมข้างซ้ายอีกนะครับซึ่งตรงนี้ตรงกับคั่วหัวใจด้วย
เสียชีวิตอยู่คาที่นะครับ มีใบมีดที่หลุดออกจากด้ามความยาวราวหนึ่งฟุตครึ่งนะฮะ
ตกอยู่ที่ทางออกประตูไปยังครัวด้านหลังบ้านด้วยนะครับนี่เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุ
จากการสอบสวนทำให้ทราบว่านายโสมผู้ตายเป็นพ่อเลี้ยงของนายเฉลิมนะครับ
ซึ่งนายเฉลิมเป็นลูกติดภรรยาของผู้ตาย นะเขาก็นี่ฮะอยู่ที่บ้านหลังนี้ด้วยกันนี่แหละนะครับ
ทีนี้ภรรยาของนายโสมก็คือแม่ของนายเฉลิมเนี่ยเสียชีวิตไปก่อน แต่นายโสมเขาก็ไม่ทอดทิ้งนะฮะ
เขาก็ดูแลนายเฉลิมมานะที่เป็นลูกเลี้ยง ดูแลมานานยี่สิบกว่าปีอะแล้วนายเฉลิมเนี่ย
มามีอาการป่วยทางจิตเวทแต่เขาก็อยู่ด้วยกันให้ช่วยทำไร่ไถนา
แต่นายเฉลิม ไม่กินยาบ่อย ไม่ยอมกินยานะฮะก็จะเกิดอาการคลุมคลั่งอารวาสอยู่บ่อย
ก่อนหน้านี้ก็ทุบทำลายข้าวของในบ้าน แต่คราวนี้หนักเลยนะฮะ
คราวนี้คลั่งแล้วใช้มีดเนี่ยแทงพ่อเลี้ยงตัวเองจนเสียชีวิตเลยนะครับ
คือหลังจากที่นาย เฉลิมวันนี้กินข้าวเสร็จเนี่ยเดินเดินเล่นอยู่แถวหน้าบ้านเนี่ยอยู่
อยู่เนี่ยนะฮะ ไปทุบทำลายข้าวของทุบตู้เสื้อผ้าจนล้มระเนละนาด
ในโสมพ่อเลี้ยงก็พยายามเข้าไปห้ามลูกเลี้ยงนะครับ
แต่ถูกใช้มีดเนี่ยจ้วงแทงจนเสียชีวิต
นี่นะครับเพื่อนบ้านมาเห็นเหตุการณ์ก็โทรแจ้งตำรวจ
ตำรวจก็มารองับเหตุนายเฉลิมตอนนั้นกำลังคลั่งอยู่เลยนะฮะ
ถือมีดเดินอยู่ในบ้าน สุดท้ายก็อย่างที่เห็นแล้วฮะ
ต้องใช้ปืนไฟฟ้าแล้วก็ไม้งามเข้าไปควบคุมตัว
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลก่อน เพื่อไปตรวจสอบเรื่องของอาการทางจิต
บำบัดรักษาเรียบร้อยก็มาว่ากันต่อทางคดีความ
น้องชายของผู้ตายนะครับนายทองลาอายุห้าสิบปีนะครับ
มีศักดิ์เป็นอาของคนก่อเหตุ บอกว่าคนก่อเหตุเป็นหลานนะฮะ
ซึ่งก็คือลูกเลี้ยงของพี่ชายอาศัยอยู่ด้วยกันสองพ่อลูกกันมาก็ยี่สิบปีแล้ว
เพราะว่าแม่คนก่อเหตุเนี่ยเขาตายไปแล้ว
รับว่าคนก่อเหตุมีอาการทางจิตเวทซึ่งไม่ได้เพิ่งเป็น
จิตเวทตั้งแต่เด็กแต่ร่างกายอย่างอื่นแข็งแรงดี
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะคลุมคลั่งถึงขั้นฆ่าพ่อเลี้ยงตัวเองจนเสียชีวิต ทุกมือทุกเว้นก็ เอาข้าวน้ำกินอยู่บอกไม่นอนเออเกินไปกี่เขา แล้วก็กินอินอย่างแล้วก็ย่างเหรียญน้ำบานเนี่ยนะคนสติบุรี
ก็ตอนนี้ต้องรอให้นายเฉลิมเนี่ยอาการดีขึ้นก่อนนะครับ
ถึงนำตัวมาสอบปากคำแจ้งข้อหาดำเนินคดีนะฮะ
เมืองต้นก็ส่งไปโรงพยาบาลก่อนบำบัดอาการต่าง
เรื่องของการคลุ้มคลั่งอาการทางจิตประสาท
คุณเนติชาวคงแก้วผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
วันนี้ที่ บ้านของลุงสมที่ถูกลูกเลี้ยงทำร้ายจนเสียชีวิตนะครับ
นี่ฮะทางญาติญาติก็ ตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่บ้านนี่แหละ
เอาศพของคุณลุงใส่โลงมาตั้งตรงจุดที่คุณลุงแกนอนอยู่เป็นประจำที่บ้าน
หลานชายของลุงโสมพาไปดูจุดที่แกถูกทำร้ายจนเสียชีวิตนะครับ
ทำความสะอาดไปบ้างแล้วที่ห้องโถงชั้นล่างของบ้าน
แต่ยังมีคราบเลือดติดอยู่ตามขอบประตู
ตู้เก็บของในบ้านก็มีคราบเลือดติดอยู่ที่กระจก
มีรอยแตกของกระจกจากการที่นายเฉลิมเนี่ยพังทำลายตอนที่เขาคลั่ง
แล้วพอพ่อเลี้ยงมาห้ามก็แทงใส่เขาเลย
หลานชายของลุงสมบอกว่าเมื่อวานนี้ตอนสิบโมงเช้ามาหาลุงที่บ้าน
จะตามลุงไปอาบน้ำนะแล้วก็จะเรียกไปกินข้าวด้วย
เขาจะมาเรียกแบบนี้ทุกวัน เดินเข้ามาเห็นนายเฉลิมกำลังถือมีดแบบควงมีดเล่นอยู่
สีหน้านี่แบบเหม่อลอยพูดอยู่คนเดียว
ก็เลยแอบย่องเข้าไปดูในบ้าน พอเข้ามาถึงในตัวบ้านเนี่ยตกใจฮะ
เจอลุงโสมแกนอนตายจมกองเลือดไปแล้ว
ก็เลยรีบออกมาจากบ้านนะแล้วก็บอกให้เพื่อนบ้านเนี่ย
ช่วยกันพาเด็กที่อยู่ตามบ้านหลังต่างเนี่ยออกไปยังที่ปลอดภัยก่อน
กลัวว่านายเฉลิมเนี่ยจะคลั่งอลวาดมาถึงบ้านเพื่อนบ้าน
จากนั้นก็แจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุ

ชื่อนางแร่อายุห้าสิบหกปี บอกว่าตัวเธออาศัยอยู่บ้านใกล้กับบ้านพี่ชาย
ความจริงเมื่อคืนเนี่ยตอนเที่ยงคืนนะได้ยินเสียงนายเฉลิมเออะ
โวยวายเสียงดังลั่นบ้านแล้วก็มีเสียงทำลายข้าวของด้วย
คือเที่ยงคืนก่อนเมื่อคืนวันก่อนนะฮะก่อนจะเกิดเหตุช่วง เที่ยงเที่ยงเมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะ
แต่เธอก็ไม่คิดว่าจะถึงขั้นที่นายเฉลิมเนี่ยจะกล้าฆ่าพ่อเลี้ยงตัวเอง

เพราะว่าเลี้ยงดูเขามาตั้งแต่เด็กยี่สิบปีไม่เคยทอดทิ้ง

น้องสาวของลุงสมบอกว่านอกจากนายเฉลิมจะมีอาการป่วยทางจิตแล้วนะครับ
ที่มันหนักก็คือชอบไปเสพยาเสพติดด้วยไง

ตอนนี้สิ่งที่กังวลก็คืออยากให้ตำรวจดำเนินคดีลงโทษให้หนักที่สุด
ถ้าเป็นไปได้อยากให้ถึงขั้นประหารชีวิตไปเลย

คือถ้าเกิดนายเฉลิมพ้นโทษออกมา แล้วกลับมาอยู่ที่นี่อีกจะทำยังไง
อยากให้ถึงที่สุดแล้วให้มันออกมาเลยคนมารสังคมน่ะ

อยากให้ประหารเลยนะ

อย่าให้ออกมาเลยออกมาก็เดือดร้อนคนอื่น
เดือดร้อนคนอื่นใจน่ะนะใจเสียบู้ใจ

เออออกมาทำไมคนไม่มีประโยชน์นั่น
ผ่านแต่บ้านเมืองออกมาทำไม อุ้ยหนักใจพาไป แสดงว่าที่ผ่านมาเราก็หนักใจกับเขา
โรงพยาบาลประจำบักกะนี่นี่ ส่วนศพของลุงสมทางญาติญาติยังไม่กำหนดวันฌาปนกิจนะครับเดี๋ยวรอให้
ลุงโสมให้ลูกสาวของลุงโสมเป็นลูกสาวแท้ของลุงแกนะ ที่ทำงานอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยกลับมาจัดการอีกที
เดี๋ยวจะหารืออีกครั้งว่าจะชาปนกิจวันไหนนะครับ